ถ้าจะบอกทั้งรายการนั่งอยู่คนเดียวคุณจะเชื่อไหมเนี่ย
เอาเคนขึ้น ยังไม่มีใครมาแองจี้ยังไม่มา
พิธีกรร่วมยังไม่มีใครมาจริงฮะรถมันติดจริง
ตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาให้เข้าก่อนเวลาก็คือโอเคละ
ก็จะเล่าให้ฟังก่อนเพราะฉัน หมีภู เธอมีหน้าที่เตรียมข้าวเตรียม
น้ำให้ฉันกินเนาะ เธอยกบอร์ดไปก่อนเนาะอะช่างแต่งหน้า
ตามกันมากที่สุดคือสถานการณ์โค
วิดหลายคนบอกเฮ้ยเราจะได้ถอดแมสกันหรือยัง
ใกล้จะได้ถอดแมสกันยังนี่คือคำถามที่หลายคนก็ถามกันอยู่เนี่ย
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขครับเขารายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
พบว่า เออไม่เป็นไรใส่ ผมมาแล้วครับ
ใส่ทำสบายนะฮะเออหวัดดีสวยนะ นี่คุณนั่งอยู่คนเดียวเลย
ฉันก็เล่าอยู่คนเดียวเนี่ย คุณไม่เหงาเหรอ ฮะ แล้วให้ทำไง
แต่รถติดมากเลยอะวันนี้ใครจะกล้าทำอะไรกับพิธีกรอันดับหนึ่ง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ฉันมันเป็นพิธีกรตัวเล็กก็ต้องทำตายใจ ออกป่ะ เหรอเหรอเหรอ ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไง
นะทำไมมดดำอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ย แองจี้ก็ยังไม่มา
ใช่แล้วจะปล่อยให้รายการไม่มีเหรอ ไม่ได้ก่อนแองจี้ก็ยังไม่มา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
จริงวันนี้พี่บอกเลยรถติดมาก ป่วย ใหม่ยังไง เอ้า เรา ไปดูครับวันนี้ผู้เสียชีวิตสามสิบสี่คน
แต่แน่นอนเราน่าจับตามองคือผู้ป่วยปอดอักเสบเนี่ยมันวันนี้แปดร้อยสี่สิบหกคน เพราะ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
งงานสิ่งหนึ่งที่หลายคนเขาบอกจับตามอง
เนื่องจากการอภิปรายงบประมาณครั้งนี้นะ

ผมครับเชิญครับ อ๋อ สามล้านล้าน สามล้าน

จะมีหนี้สินอยู่เก้าล้านกว่า
ล้านล้านเอามามา
ล้าน นี่แหละคนถึง

ประกันสังคม ที่เราจ่ายกันทุกเดือนคุณหนุ่มจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะ เออเธอไม่ได้เป็นพนักงาน ประจำ อื ม อืมที่ เราจ่ายทุกเดือนถูกไหมแม่จ่ายสิ ของประกัน สังคมเหรอประกันสังคมผมผม ผมผมไม่ได้จ่ายผมไม่ได้จ่ายผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นพนักงาน จ่ายไหมค่ะ เออไม่ได้รับเงินเดือนอย่างพวกเรารับเงินเดือนไง ไม่แต่ของผม ของผมเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็น ใช่ ใช่ใช่ใช่ประกันทั่วไป ใช่ไหมเพราะเราจ่ายประกันปีไง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอกองทุนประกันสังคมที่รัฐบาลยังค้างอยู่เนี่ยรัฐมนตรีเขาบอกงี้ผมไม่
ที่มีวิกฤตอุทกภัยใหญ่มากในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ขึ้นค่าแรงได้ปี
ห้าหก นะส่วน ห้าเจ็ด ห้าแปด เนี่ยมีมติคณะกรรมการค่าจ้างให้ชะลอขึ้นค่าแรงปี หกสิบ
ส่วนการปรับค่าแรงอันนี้คือคนเขาบอกว่าตอนที่เขาหาเสียงกันทำไมตั้งสี่ร้อยกว่าบาท
ไม่เห็นจะปรับขึ้นเลยถูกต้องไหมล่ะ
เขาบอกว่าไอ้ค่าแรงปีหกศูนย์เนี่ยมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ต้องทำเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัว แต่ที่ผ่านมาเราเจอปัญหาเยอะ
เราเจอปัญหาโควิดเอ่ยสามารถทำกันได้เหรอ
พี่น้องประชาชนเนี่ยลำบากต้องใช้มาตราเจ็ดสิบห้า
ถึงกว่าสองล้านครั้งฉะนั้นนะฮะท่านสอสอในห้องนี้
ถ้ามาเป็นผมจะกล้าปรับไหมเราไปฟังเสียงรัฐมนตรีสักนิดนึงไหมฮะ
เชิญครับ ค่ะ ครับ ค่าแรงนะครับ ผมขออนุญาตสไลด์นะครับ
เรื่องค่าแรงที่มีเพื่อนสมาชิกในสภา
ได้พูดถึงเรื่องของนโยบายพักพลังประชารัฐซึ่งผมเองปฏิเสธไม่ได้
ผมเป็นเป็นผู้แทนเป็นสอสอ ของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ในนามในนาม
ของพรรคพลังประชารัฐ ค่าแรง สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ
ซึ่งเป็นนโยบายที่ ทุกคนพูดในที่ประชุมในสภาสองวัน
ที่ผ่านมาผมก็ขออนุญาตชี้แจงถ้าไม่ชี้แจงก็จะจะ
พี่น้องประชาชนทางบ้านหรือเพื่อนสมาชิกจะไม่เข้าใจ
นะครับผมขอเชิญสไลด์ต่อไปนะครับ ผมจะดูตัวไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ของการขึ้น
ค่าแรงของค่าแรงไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่ง
เป็นรัฐบาลในอดีตซึ่งผมเองก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
วันนั้นเป็นสอสอด้วยนะครับ ผมเรียนนะครับว่า สามกรกฎา
เนี่ยนะฮะ นั่นแหละก็พูดถึงค่าแรงขั้นต่ำเพราะ
อะไรคุณไปดูเซอร์ไพรส์นโยบายพลังประชารัฐไงคุณหนุ่ม ตอนนั้นที่
เขาหาเสียงกันเมื่อสามปีที่แล้วดันค่าแรงขั้นต่ำ
สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทถูกต้องไหมเพราะฉะ
นั้นเนี่ยเท่ากับเดือนนึงเนี่ยเราทำงานกันทั้งหมด
สองวัน ยี่สิบสองวันคูณสี่ร้อยบาทเท่าไหร่น้อง ก็ ค่ะ อ้าว
ตกหมื่นเกือบหมื่นเจ็ดเลสเซหมื่นเจ็ดหมื่นแปด ยี่สิบสองวันนะ
อ่าเราไม่รับเสาร์อาทิตย์ สี่สี่สี่สองแปดแปดพัน
แปด แปดพันแปด อ่าแปดพันแปด อ่า ก็ก็เกือบหมื่นเจ็ดอะหมื่น
กว่านะฮะ วันนี้ได้กันหรือยังก็ยังไม่มี
การปรับขึ้นต้องสามสิบต้องหมื่นสองไงเด็กจบปริญญาตรี
ปกติเริ่มต้นสตาร์ทเท่าไหร่หมื่นห้าตอนที่พักพลังประชา
รัฐหาเสียงบอกหมื่นสองหมื่นว่ะ ได้กันหรือยัง อาชีวะ อืม
นะอาชีวะเงินเดือนขึ้นเป็นหมื่นแปดเด็กจบใหม่อันเนี้ย
เด็ก เด็กจบใหม่ถ้าคุณได้งานปุ๊บยกเว้นภาษีห้าปี อืม แล้วก็ที่เขาพูด
กันเยอะที่สุดคือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไง พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ตอนนี้ใคร มีการ โอ้โหยกเว้นภาษีปรากฏว่าตอนนี้ก็บอกว่าเอาละแค่คุณโอนเงินน่ะถ้ามีในบัญชี อืม ยกเว้นภาษีใช่ไหมคะ
ของเขาคุณคุณใช้ e-banking ถูกต้องไหมถ้ามี
มากกว่าสามพันครั้งอะ หนัก อืมจะมีการตรวจสอบทั้งหมดเลย และ
อันนี้คือประชาชนทุกคนน่าจะได้ผลประโยชน์อันนี้ ลดภาษี สิบ
เปอร์เซ็นต์ของบุคคลธรรมดาอืมอันนี้คือตอนที่เขาหา
เสียงเอาไว้ ซึ่งเขาก็บอกเลยครับว่ามันยังเป็นไป อืม
ไม่ได้เนื่องจากเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นอันนี้คือ
ที่เขาพูดกันแล้วก็มีการพูดว่าเฮ้ยตอนนี้มันยังปรับไม่
หรอกถ้าจะปรับค่าแรงขั้นต่ำจริงเนี่ยมันจะต้อง
ปรับตอนเศรษฐกิจฟื้นแล้วแต่ตอนนี้เองต้องยอมรับว่าเราโดน
สถานการณ์โควิดมาเนี่ยสามปีแล้วนะครับสำหรับการปรับค่า
แรงเนี่ยมีผลบังคับใช้หนึ่งมกราหกหกเนี่ยถ้าท่านไปปรับ
กลางปีบริษัททั่วไปจะมีปัญหาหนึ่งเรื่องค่าแรงเรื่อง
โบนัสยืนยันมีการปรับค่าแรงแน่นอนแต่จะปรับเท่าไหร่
ให้กรรมการไตรภาคีเนี่ยเป็นผู้เสนอขึ้นมา ที่ผ่าน
มาเนี่ยนายจ้างลูกจ้างบาดเจ็บมามาก อืม นะฮะอยู่อยู่ให้
ปรับค่าแรงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนึกว่าจะอยู่รอดไหม
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าเราไปปรับตามข้อเรียกร้องใน
จ้างอยู่ไม่ได้ ลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้เขาว่างั้นแม้
ยังไม่ขึ้นค่าแรงแต่รัฐบาลก็ช่วยเหลือค่าคลองชีพนี่
ครับด้วยการเยียวยาแรงงานมาทั้งหมดเลยอันนี้คือสิ่ง
ที่รัฐมนตรีเขาบอกคือมีคนก็บอกทำไมเนื่องจาก
เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ค่าคลองชีพมันแพงมันสูงขึ้น
คุณจะมาพูดอย่างนี้พอมีพอ พอมีพอกิน หนุ่มเธอเติมน้ำ

อย่างนี้อย่างเช่นไปหน้าปากซอยอะ

ก็คือทุกทีมันขวดใช่ไหมเจ็ดสิบกว่าบาทไหม

เอาอย่างนี้คุณลองไปเดินไปเดินตามร้านข้าวแกง
ข้าวแกงจานหนึ่งหกสิบบาทแทบจะไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะ
ข้าวอะเยอะข้าวเนี่ยเยอะแต่กลับน่ะน้อย
เพราะอะไรเราลองดูว่าวันนี้คุณกินข้าวเมื่อก่อน
กินข้าวไข่พะโล้ถูกต้องไหมตักผัดผักนิดนึง
เพิ่มไข่อาจจะห้าสิบ บาท
อิ่มอิ่มเลย แต่ตอนนี้อยากกินข้าวไข่เจียวมากเลย
ไข่จริงตอนนี้เจ็ดบาทนะ
ปีที่แล้วเนี่ยมันตกสามสิบกว่าบาทสี่สิบวันนี้เจ็ดสิบ อ้าวมึงหาวกูเล่าข่าวของแพงหาวกู งงงงหนุ่ม ไม่ใช่มันเหนื่อยตั้งแต่เช้าไง มันเหนื่อยมาก เลยพริกไหนไหนอีกแม่บางเดี๋ยวนี้พริกก็ขึ้นน้ำปลา พริกอีก มะนาว ฟังบ้าง พริก ขึ้นน้ำปลาน้ำปลาไม่ขึ้น มะนาวรู้สึก จะลงมาแล้ววันนี้ผักชีหัวหอมทุกอย่างมันแพงแบบก้าวกระโดด อืม อ่า เออ
เออผักชีแพงมากแม่เขาบอกว่า ใครบอกว่าเวลาใครไปไหนเนี่ย ก็อย่าไปกินมันเยอะ จริง
ซื้อผักชีมาโรยหน้าเนี่ยเขาบอกว่าต้องรวยมากนะถึงซื้อผักชีมาโรยหน้าได้ตอนนี้
จริงก็อย่าไปกินก็แบบว่าอะไรที่ตัดได้ถ้าจะพูดถึงแบบว่าตามล่าเราก็ต้องเข้าใจไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ บางทีถ้าตัดต้นทุนได้ส่วนใหญ่อะ
ถ้าคุณไม่ได้กินผักชีอะสงสารพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นค่าแรงตอนนี้เขาบอกนะคะที่เข้าใจที่บอกที่รัฐมนตรีพูดเมื่อกี้

เออเขาก็พูดถูกแต่รัฐมนตรีพาณิชย์เขาเมื่อวานเขาออกมาอภิปรายไง
วันหนึ่งคือเขาออกมาอธิบายแล้วว่า เนี่ยมันก็เกินไปเนื่องจากวิกฤตตลาดโลกมันขึ้นหมด
ราคาที่ประกาศขึ้นกับซื้อจริงไม่เหมือนกันนะคะอยากให้เช็ค

พูดถูกถ้าอยากรู้อ๋อเรื่อง เรื่องอะไรนะเขาบอกคุณหนุ่มพูดถูกค่ะ
ตอนนี้ก็คือต้องเขาต้องเก็บสต๊อกแล้ว
ค่าซอสเอยอะไรเอ่ยจะแพงหมดเลย

นั่งดูฉันนั่งดูตั้งแต่เช้าอะเธอ

สตอ ศูนย์จุดศูนย์

บอกเลยคุณน่ะสายเลือดคุณอะมันเป็นเลือดของนักการ
เมืองผมบอกให้พ่อคุณก็เป็น น้องคุณก็เป็นเออ แล้วก็ญาติคุณก็เป็นอีก ฉันบอกให้สุชาติหยุดแล้วไง น้องชาย อ้าวเราไป

ตระกูลตันเจริญเนี่ยเขาฉะเชิงเซาอะ

ไม่เผื่อวันหนึ่งคุณเป็นนายกนะ โอ้

คุณแม่มีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลนะกระทรวงเวทมนต์ ตอนนี้เราโง่จะตาย อย่าไปเป็นเลยถ้าสมมติไม่มีความรู้ ไปอยู่กระทรวงเวทมนต์เนี่ยแล้วเชิญอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ช้างเนี่ยเป็นที่ปรึกษา อะเดี๋ยวกลับมานอต

เดี๋ยวกลับมา เมื่อกี้พี่อ่านข่าวน้องไปแล้วเนอะ สวัสดีค่ะ

หนูเหรอคะ เออ ครับสวัสดีข่าวเออเกี่ยวกับโควิดแล้วก็ที่รัฐมนตรีก็พูดการขึ้นค่าแรงอะ

สรุปแล้วมันขึ้นไม่ได้หรอก ขึ้นไม่ได้ใช่มันไม่ใช่ไม่ขึ้นแต่ว่าขึ้นไม่ได้มากกว่า
ขึ้นไม่ได้ อืมค่ะไปดูคุณนอสกองสลากนะ
คุณนอทกองสลากเนี่ยเขาแฉเกี่ยวกับวันนี้มันมีเกี่ยวกับเราดูกันนะฮะ
ซื้อลอตเตอรี่โอเคล่ะเป๋าตังค์ก็ซื้อได้แล้วถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ รู้สึกเป่าตังขายวันจะได้เป็นล้านใบเลย
แต่เห็นเขาออกมาเดือดมากเลยนะ ถูกแต่ขนาดเดียวกันวันนี้คุณนอท
ผู้บริหารกองสลากพลัสเนี่ยเขามอบเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
กับผู้เสียหายที่แจ้งเบาะแสวันนี้หวยทิพย์มีเยอะเหลือเกิน
หวยทิพย์มีเยอะครับก่อนที่ผู้เสียหายเนี่ยจะเดินทางไปแจ้งความ
สโมสรตำรวจเนี่ยดำเนินคดีเกี่ยวกับเว็บหวยทิพย์
ผู้เสียหายเขาเปิดเผยอย่างนี้ปกติเนี่ย ทุกวันนี้
พฤติกรรมของผู้บริโภคนะสำหรับคนที่
อยู่ตั้งแต่โควิดมามันเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเหมือนกัน
คนชอบซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ ถูกต้องไหมขนาด หนูอะซื้อออนไลน์

เมื่อก่อนจะไปซื้อตามที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ถูกต้องไหมไปมูเตลูไปอะไรคนก็จะไปซื้อแถวนั้น
เราจะเวลาไปวัดไปวาเห็นไหมจะมีขายเต็มไปหมดเลย

พฤติกรรมมันก็เลยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงว่าโอเค
ตอนแรกซื้อที่กองสลากพลัสไว้ก่อน
จากนั้นก็ได้ไปค้นหาเลขเดิมที่เว็บอื่นต่อ
อยากได้สลากเลขเดียวกันจำนวนหลายใบคือเอาง่าย

ซึ่งก็เจอเว้ยเจอเลขดังกล่าว
ตนจึงกดสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินไป
แต่พอไปสังเกตปุ๊บเฮ้ย

ปรากฏว่าลายน้ำมันซ้ำกัน
มันมันดูได้ชัดแบบมันมองเห็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ ก็คง
วันนี้ที่กองสลากพัดอย่างที่เขาบอกว่า
ทุกใบเนี่ยเขามีจริงอยู่ที่ที่บริษัทเขา
กล่าวว่าขอยังไม่เปิดเผยว่าเว็บไหนขายหวยทิพย์

ตอนนี้เจอสลากหกสิบใบที่ประกาศขาย
แต่สลากใบจริงอยู่กับเขาอยู่ที่กองสลากพลัส
หวยทิพย์จะไม่มีตัวจริงมีแต่รูปภาพ
พอนึกออกไหมเขาจะมีแต่รูปภาพมาขาย
คือถ้าถูกก็จ่ายถ้าได้ก็เอาอะ
หากใครเนี่ยสามารถก็คือถามว่าถูกเขาจ่ายเงินให้ไหม

จ่ายให้เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเอาเงิน เขาก็มีส่วนต่างอยู่แล้ว

เออเฮ้ยใบละร้อยถูกไหม

แล้วคนนึงไม่ได้ซื้อคนละใบ

สมมุติสิบล้านแสนใบ

ตัวเงินอะมันจะมา สมมติร้อยล้านอะในใน
หนึ่งล้านใบเนี่ยมันจะมันจะมันจะ
มันจะถูกประมาณแบบสี่สิบแปดล้านหรือสี่สิบเอ็ดล้านประมาณเนี้ย ครึ่งครึ่งก็อย่างน้อยก็มี

อ่าก็คือเหมือนขายขายกระดาษเปล่าอะ
แต่หวยใต้ดินแบบว่าเอาแบบว่าเหมือนไปเอาของคนอื่นที่เขาซื้อเหมือนวันนี้ฉันซื้อเอาไว้อะศูนย์สองสองศูนย์เนี่ยฉันซื้อไว้ร้อยใบอย่างเงี้ยแล้วอู้ในเว็บมีขายหมดเลยอย่างเงี้ยเขาก็จ่ายให้ได้นะ ถูกป่ะ วันเนี้ยคุณ อืม
คือถ้าสมมุติถูกอะถามว่าเขาจ่ายเงินไหมเขาจ่ายเงินนะแต่ถ้าไม่ถูกเขาก็ได้เงินไปเลย
หากใครสามารถชี้เป้ามีเว็บหวยทิพย์ขายในประเทศไทย
นามของสมาคมผู้ค้าลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย
จะส่งมอบรางวัลนำจับให้เป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทฮะ
เรื่องต้นเนี่ยเขาก็ได้แจ้งความไว้แล้วที่สอนอทองหล่อในสามข้อหา

ข้อหานำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เรียกอย่างหนึ่งพรบการพนันเจ้ามือรับกินรับใช้
ส่วนกรณีที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เปิดจำหน่ายลอตเตอรี่แปดสิบบาทผ่านแอปเป่าตังค์นั้นน่ะ
ตนได้รับแจ้งว่ามีร้านค้าแอบอ้าง
ว่า ใช้ชื่อกองสลากพลัส ไปใช้ในแอปเป่าตังค์
คือวันนี้มิ้นเห็นคุณน้อยเขาเขาแคปภาพลงมาเลย
ก็คือมันขึ้นชื่อพอเสิร์ชในชื่อร้าน

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงภาพรวมของการขายสลากดิจิทัลวันแรก

ไม่มีเกิดปัญหาอย่างที่หลายฝ่ายกังวล
ส่วนยอดการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลภายในหนึ่งชั่วโมง
มีสลากกินแบ่งรัฐบาลขายได้แล้ว เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย ใบนะ
คาดว่าลอตเตอรี่ในระบบดังกล่าว
จะขายหมดภายในห้าถึงเจ็ดวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย

พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเดินขายอยู่ถ้าคุณมาขายอย่างนี้หมดน่ะ

บางคนเขามีอาชีพขายลอตเตอรี่มาตลอด

ไม่ใช่เนี่ยเขาไปรับมาจากพวกนั้นเหมือนกัน

บางจุดน่ะเขาก็ไปรับมาอีกช่วงหนึ่งไง

คือทุกคนที่พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเขาไม่ได้ไปรับจากโคต้านะ
อันนี้เขาจะไปเอาจากโคต้าคนที่มีไง

ไม่ใช่ของอันนี้ของเป๋าตังค์นี่ไง

กองสลากพลัสนี่เขาจะไปซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าแหละมา
พ่อคงพ่อค้าที่เขาเดินขายตามในซอยที่เราเจอใช่ไหม
หมายว่าเขาก็นั่นไงก็เขาที่มาบวกอีกร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบห้าสิบใช่ไหม ก็คือมัน

มันก็คือการแก้แก้หวยแพงแปดสิบบาท

แต่คราวนี้บางคนก็บอกเฮ้ยมันแก้แก้ปลายเหตุไปหรือ
ปล่าเพราะว่าต้นเหตุจริงจริงคนที่ได้รับโคต้าอืม
กว่ามาถึงชาวบ้านอย่างเรากว่าจะมาซื้อคนซื้ออย่างเราอะ
มันมือที่เท่าไหร่แล้ว ใช่มันบวกไปเรื่อยแล้ว
เข้าใจป่ะคือบางทีเขาเข้าใจเขาเนี่ย
อย่างไปอีสานเนี่ยถามถามจริงเถอะ เดินขายทั้งวันอย่างเงี้ยร้อนๆอะ
รับมาเท่าไหร่เก้าสิบเอ็ดบาท
งวดโชคดีหน่อยอย่างงวดที่ผ่านมาขายไม่ค่อยได้
ก็แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดบาท อืมมิ้นอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาสามารถทำให้มันเป็นมือเดียวได้ไหมคะ
ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นถ้าสมมุติเอาจริงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
ที่เขาบอกว่าได้โคต้าโคต้าที่เราเคยอธิบายไปเขาจะให้กับทหารผ่านศึก อ่า
เมื่อก่อนเลยนะผู้พิการผู้พิการอย่างนี้จะมีโคต้า
หรือคนที่ทำโคต้าแต่วันนี้โคต้ามันกระจายแล้วไง
แล้วก็มันก็มีการเพิ่มสลากด้วย

ยังไงดีพี่

ตกลงที่ที่มีข่าววันนี้ว่า
มีคนจะเรียกร้องฟ้องร้องอะไรพี่

คืออย่างนี้ทนายเดชาเนี่ยนะฮะ
ก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นะครับก็ไปหาท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับ

กับทางฝั่งของท่านเสรีพิสุทธิ์

ต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะ

ในฐานะที่ท่านเองเนี่ยเป็นประธานกรรมธิการ

ของทางสสเต้มงคลกฤษเนี่ยนะฮะ
ทนายเดชาเนี่ยเขาเปิดเผยบอกว่า

ถ้าไม่ใช่พี่เนี่ยจะส่งเป็นคนไปกระทืบ

จะไปฟ้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

จะหยุดไหมต่างนานาอะไรอย่างนี้นะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ

ผมเห็นว่าคนแบบนี้ไม่สมควรเป็นสอสออีกต่อไป
ผมจะทำทุกอย่างให้พ้นจากความเป็นสอสอ
และคนที่สามารถกำจัดนายมงคล มงคลกิจได้เนี่ยนะมีคนเดียว
ก็คือท่านเสรีพิสุทธิ์ซึ่งสังหารสอสอมาหลายศพแล้ว
ศพต่อไปคือนายมงคลกฤษเตรียมชาปนกิจได้เลย
ผมจะไม่มีมวยล้มต้มคนดูแต่เขาต้องหลุดจากสสอย่างเดียวเท่านั้น
ขณะที่ทางพลตรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกครับบอกว่า
ตนเองเนี่ยได้เชิญกรรมธิการมารับฟังปัญหานะฮะ
และจะมีการช่วยดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับทนายเดชา
สำหรับพฤติกรรมของนายมงคลกฤษนะฮะ
ทางท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านบอกงี้ฮะบอกว่า
นี่ไม่ใช่แค่การผิดจริยธรรมอย่างเดียว
แต่ผิดมาตราสามศูนย์เก้า กรณีข่มขู่จำคุกถึงสามปี
และมาตราสองศูนย์เก้า กรณีอั้งยี่ซ่องโจรโทษจำคุกเจ็ดปี
ยังไม่นับรวมความผิดและหูโทษรวมถึงมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
ซึ่งมีโทษหนักอีกต่างหากด้วย
ทั้งนี้นะฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่า
ทนายเดชาได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า
ในวันฟ้องคดีฆาตกรรมคุณแม่ต้องคำนึงว่า
ข้อเท็จจริงในคดีของพนักงานอัยการ
คดีที่คุณแม่ต้องการจะฟ้องนั้นมันขัดกันนะครับ
ต้องระมัดระวังพยานหลักฐานยืนยันได้ไหมว่า
คนบนเรือคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนฆ่าแตงโมมีคนรู้เห็นหรือไม่
ถ้าไม่มีฟ้องไปมีโอกาสชนะหรือไม่อย่างไร
หากแพ้คดี ดังนั้นถ้าสสเต้รวมถึงคุณอัจฉริยะมั่นใจ อืม
ว่าหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนว่าเป็นคดีฆาตกรรม
ก็ไม่มีเหตุผลที่ทั้งสองคนนั้นจะไม่ลงนาม
เพื่อให้ศัตยาบันกับคุณแม่ว่าวันข้างหน้า
พร้อมเป็นจำเลยร่วมกับคุณแม่ด้วย
นี่นะฮะบอกว่าทั้งสองคนนี้ลงนามถือว่าเป็นวีรบุรุษแต่ถ้า
ประเด็นนี้น่าสนใจที่บอกว่าคือตอนนี้มี

ฟ้องเป็นโจทย์อะคือใครถ้าสมมุติเป็นชื่อคุณแม่

ถ้าเกิดสมมุติว่ามันแพ้คดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นเป็นมุมมองของนักกฎหมาย หลายท่านเลย หรือใด

ไม่ใช่ไม่ใช่กรณีที่ทางฝั่งเรากำลังพูดคุยอยู่เนี่ย
คือเป็นเรื่องของทนายเดชาเนี่ยออกมาเตือนแม่
คือเขาพยายามจะเตือนบอกว่าคือตรงนี้ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน
ณวันนี้อายการนนทบุรีเนี่ยเป็นคนถือคดีเรื่องนี้อยู่

ตำรวจสรุปไปว่าเป็นประมาททำให้ผู้อื่นถึงกับความตาย
นะฮะจำเลยทั้งห้าคนก็คือปโรเบิร์ตจ๊อปกติกแล้วก็แซน
แล้วมีอีกหนึ่งกุญสือทั้งหมดเป็นหกคน
คนเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยกำลังรอคำสั่งของอายการว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่
ตอนแรกเนี่ยจะสั่งฟ้องเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแต่ปรากฏว่าเลื่อนไปอีกหนึ่งเดือน
เพราะฉะนั้นในแก๊ปหนึ่งเดือนที่จะถึงเนี่ยนะฮะมันมีช่องทางคือสองช่องทาง
ช่องทางแรกเนี่ยนะฮะก็คือคุณแม่เนี่ยต้องร่วม เป็นโจทย์ในการฟ้องห้าคนบนเรือด้วย
กับทางอายการแต่ประเด็นคือถ้าเกิดไปร่วมกับอายการเมื่อไหร่
นั่นคือแม่เนี่ยต้องเห็นตามอัยการ อัยการถ้าอัยการมองว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นของการประมาท อืม
ทำให้ผู้อื่นในความตายแม่ต้องมองไปทางเดียวกัน แต่ถ้าแม่ธงของแม่คือ ค่ะ
ฆาตกรรมแม่เข้าไปร่วมตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจบไปแล้วหนึ่งข้อหนึ่งทาง
ทางที่สองคืออะไรนักกฎหมายในมุมของคุณแม่ก็มองว่า ช่วงเวลาแก๊ปเนี้ยระหว่างที่รอเนี่ย
สามารถฟ้องสวนเข้าไปได้โดยการฟ้องเองตั้งทนายแล้วฟ้องเข้าไปเอง
แต่ทีนี้ในช่วงแก๊ปนี้ในระหว่างที่จะฟ้องเขาไปเองก็ต้องไปดูว่าจะใช้มาตราไหนในการที่จะฟ้อง
จะเป็นสองเก้าศูนย์หรือสองแปดเก้าถูกไหมฮะถ้าสองเก้าศูนย์เนี่ยก็คือไม่ได้เจตนาฆ่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็อาจจะใช้ข้อนี้แต่ทีนี้หลักฐานแล้วก็พยานมันต้องมี แต่ถ้าไม่มี ก็อาจจะโดนได้เหมือนกัน
คือถ้าไม่มีสมมุติถ้าสั่งฟ้องไปข้อหาไม่ตรงเขาหลุดหมดแน่นอนห้าคนและเขามีสิทธิ์ฟ้องกลับ
เขาฟ้องกลับเลยคือเมื่อวานนี้พี่ได้มีโอกาสคุยกับทางฝั่งของทนายของแซน ทันที ค่ะ
ทนายแซนบอกว่าถ้าเกิดมีการฟ้องไปเขาฟ้องสวนทันที เขาฟ้องสวนเลย อ๋อนี่
สุดเลยทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยทนายเดชาก็เลยมองว่าถ้าแม่ฟ้องคนเดียวเนี่ย
ถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาแม่อาจจะเป็นจำเลยคนเดียว ในคดีนี้แม่รับ คนเดียว
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้สสเต้กับทางฝั่งของคุณอัดเนี่ย
ร่วมกันลงศัตยบันแล้วร่วมกันฟ้องหรือให้คุณแม่มอบอำนาจให้ใครคนใดหนึ่งไปฟ้องก็ได้

อะไรแบบเนี้ยเอ่อซึ่งซึ่งมันก็มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
แต่ทีนี้เขาก็มองว่ามันจะมีแก๊ปตรงนั้นที่ว่าถ้าเกิดมีการฟ้องเข้าไป
มันจะมีช่วงไต่สวนมูลฟ้อง
คือถ้าเกิดว่าทางฝั่งของคุณอัจฉริยะฟ้องวันที่สิบแปดตามที่คุณอัดบอกสิบแปดมิถุนายนค่ะ
แล้วทางฝั่งเนี้ยทางฝั่งของอัยการเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ายี่สิบกว่าเนาะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ยี่สิบ
โอกาสเนี่ยว่าจะมีการ ประกาศว่าจะสั่งฟ้องหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่าในแก๊ปนั้นเนี่ยในช่วงที่รอเนี่ย มันอาจจะมีพลิกได้เหมือนกัน

ใช่มันจะซับซ้อนพอสมควรอะไรอย่างนี้
คือเมื่อวานทางฝั่งของอะไรนะแซนแล้วก็มาออก
นางก็บอกเลยบอกว่าเอ่อเมื่อเช้ารู้สึกจะมีการโพสต์อีกนะ อืม
ก็โพสต์บอกว่าเรื่องนี้อย่าเหมือนแบบอย่าพาออกไปนอกทะเล
เรื่องอยู่ในเจ้าพญาเอากลับมาเจ้าพญา อ่า
คือนางก็เฟียสอะเออ เออนางก็นางก็นางก็ ไฟล์แล้วตอนนี้สู้แล้ว
ก็ทั้งกระติกทั้งแซนคือเหมือนกับเปลี่ยนเป็นคนละ หน้ามือหลังมือใช่ไหมคะ
เออคือเป็นคนละคนเลยอะไรอย่างเงี้เขาบอกว่าอย่างแซนพูดเนี่ย
พี่ก็สะดุ้งนะ เมื่อวานเนี้ยนางบอกว่า ถ้ามีหลักฐานเปิดเถอะ
จะเดินเข้าคุกให้ดูเลย บอกเราจะเดินฉันจะเดินเข้าคุกเลย
คือจะเดินเข้าคุกเลยบอกเลย คือพูดมาเลยคือมีถ้ามีหลักฐานแล้วบอกเลยว่าเนี่ย
เป็นฆาตกรรมนะ พร้อมเดินเข้าคุกเดินเข้าคุกเลยแซนบอกจะเดินเข้าคุกเลย
นี่คือแปลว่าเขามั่นใจมากจริงจริงว่ามันไม่ใช่ อืมเขาก็บอกเขาไม่คือมัน
คือมันมั่นใจไงอ่าคือตอนนี้คือเขามั่นใจเออแต่แล้วแล้วฝั่งอีกฝั่งนึงมั่นใจไหม
คุณอัจฉริยะเขาก็มั่นใจเออเขาก็มั่นใจเหมือนกัน หลักฐานแต่ละอัน
มิ้นพยายามตามรอดูเหมือนกันนะเวลาเขาไลฟ์เวลาเขาเปิดมัน เพราะรู้สึกว่า
การโพสต์ไอจีหรือสักอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมเอ่อกระติกเขาจะมีจะมีการเอ่อ
เนี่ย ใช่ป่ะเป็นเป็นเป็นเหมือนกับข้อความที่คุณอัด
เคยพูดมาเนี่ย ใช่ไหม อ๋อนี่ไง หลักฐานเด็ด
รู้ตัวคนทำแตงโมแต่ว่าโพสต์ทุกอย่างที่
ที่คุณอัชริยะเคยออกมานี่ออกมาเปิด

คุณกติกเขาลงอย่างนี้รู้แล้วใครฆ่า
แตงโมอัจฉริยะเปิดสิบหกประเด็นเล่าเป็นฉากๆนะฮะแล้วข้างล่างเนี่ย
เขาเขียนเลยว่าคำต่อคำอัจฉริยะเปิดสิบหกประเด็นเล่าเป็นฉาก
เวลาสักหน่อยท้าตำรวจมาเหยียบหน้าหากทำไม่ได้
ลั่นจันนี้ ปิด โทษนะจันนี้เปิดหลักฐานกระชากหน้ากาก
แล้วนางก็เขียนว่านี่เลยมาสิบวันแล้วนะคะ อุ้ยตาย คือเหมือน
ไล่ไปตั้งแต่ภาพแรกคือคดีคุณแตงโมภาพที่สองคือ
คดีน้องชมพู่ที่กกอกภาพที่สามคือคดีน้องเบ้น
ภาพที่สี่คือคดีลาลาเบลอืมอ่าอย่างเงี้ยคือเหมือนว่า
ทุกอย่างพูดเหมือนเดิมเหมือนทุกเรื่องเลยว่ามีหลักฐานเด็กกลุ่มหลักฐาน
แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ใช่ จบสักอันนึงถูกป่ะ
อันนี้คือกระติกลงมาแบบนี้แล้วก็มี การลงในสตอรี่เนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะใช้คำคืออันเนี้ยคือเผยแพร่เนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ด
พฤษภาคมปีหกห้า ถูกไหมฮะ ในวันนั้นเนี่ยพอข่าวออกมา ค่ะ
แล้วกระติกพูดว่าประมาณว่าลงมาเพื่อให้เห็นว่า คุณอัดเนี่ย
บอกว่าจันนี้เปิดหลักฐานกระชาก หน้ากากหากทำไม่ได้คือให้เหยียบหน้าเลยอืม
ค่ะ กระติกก็ลงบอกว่านี่เลยมาสิบวันแล้วนะคะ อืม เนี่ย เออก็เด็ดนะ
ส่วนสิ่งที่แซนพูดโพสต์เรื่องเดียวกันแต่แซนโพสต์เป็นคลิปใช่ไหม
แซนโพสต์เป็นคลิปเลยว่าอยากให้ฟังสิ่งที่อัจฉริยะพูดอะไรอย่างนี้ค่ะ
โพสต์มาเป็นคลิปแต่ว่าพูดเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องวันจันทร์ที่สิบเมษายนนั่นแหละ
ที่ว่าจะเปิดหลักฐานเด็ด เรื่องเดียวกับกติก ใช่ อืม แล้วทำไมถึงยังไม่ยอมเปิด
อะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนฟิลก็ประมาณว่าเอาถ้ามีของครบแล้วก็กลัวอะไรก็ออกมาเลย
อันนี้อันนี้ก็คือ คือสองคนนี้ก็เลยพยายามที่จะออกมาแล้วก็พยายามกดดัน
แล้วก็บอกเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเปิดเมื่อไหร่พร้อมเดินเข้าคุกถูกไหม
แต่มุมคุณอัดเนี่ยคุณอัดก็ยังคงเดินหน้าต่อไป บอกว่าเดี๋ยวรอรอประเด็นถัดไป
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องอะไรอีกนะ ที่ ยังค้างค้างราคาเรื่องของ เอ่อ
คุณคุณอัดเนี่ยก็ก็บอกว่ามีเรื่องของคราบเลือดใช่ไหมอืมอ่า
เรื่องของคราบเลือด กระติกก็บอกว่าเป็นคราบเลือดหรือ ดี เอ็น เอ ที่มันอยู่บนเสื้อของแตงโมที่เธอเอามาใส่อยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วที่มันเจ็บปวดคือคุณแม่เนี่ยออกมาพูดอ๋อเรื่องนี้แม่รู้แล้วตั้งแต่แรก
เดือนนึงเปลี่ยนทีจริงจริงนะคะ ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ย
ทางเพจของดาวแปดแฉกเองเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันเนอะ
เขาก็บอกว่าอ้าวคือเรื่องผ้าเนี่ยแสดงว่าเป็นเป็นเอ่อเนี่ย
อ้าวสรุปเรื่องคราบเลือดสองจุดบนเสื้อผ้าของคุณแม่อ่า
เสื้อผ้าคุณแม่ทราบเรื่องนานแล้วยันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ เนี่ย
เอ้า มีความอ้าว เนี่ย เห็นไหมอันนี้คือคุณแม่ก็
พอแม่มาพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ ไม่รู้เหมือนกัน คือจริงๆตอนนี้
เข้าไปอ่านคอมเมนต์คดีเคสนี้คือจริงตั้งแต่มีพิธีชาปนกิจไปแล้วค่ะ
คนก็เริ่มเริ่มเริ่มถอยลงมาแล้วทุกคนก็พูดเหมือนพี่หนุ่มก็คือ
เบื่อที่เบื่อไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากหาความยุติธรรมหรืออะไรใด
แต่ที่เบื่อเพราะมันบานปลายไปเยอะมาก คือจริงจริงอะวันนี้คือในมุมผมนะ
ผมทำข่าวนี้ทุกวันนะมดดำมิ้นพี่บอกเลยว่า คือพี่ไม่ทำก็ไม่ได้
เพราะมันเป็นประเด็นข่าวมันเกิดขึ้นทุกวันแต่ถ้าถามพี่นะพี่อยากทำประเด็นไหนว่า
พี่อยากทำประเด็นที่มันเจาะลงไปเลยว่าแตงโมเนี่ยเรื่องของแตงโมล้วนๆอะ
อ่า มันไม่ใช่เรื่อง แต่อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแตงโมแล้วไง
มันเป็นเรื่องของสสเต้เป็นเรื่องของทนายคนนี้กิจสนะ
เป็นเรื่องของทนายตั้มเป็นเรื่องของรัชพลเป็นเรื่องของเดชา
มันไม่มีอันไหนที่มันจะเจาะไปในมุมของของแตงโมเลย อืม
จะมีเรื่องเจาะเรื่องแตงโมคือคนเดียวตอนนี้คืออัจฉริยะ
ถูกป่ะค่ะคือแตงโมเนี่ยจะจะเจาะเรื่องอัจฉริยะเออ

คือไม่ได้ไปไปมุ่งถึงประเด็นคนรอบข้างเลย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

เราโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนเราข้ามทางม้าลายบริเวณหน้าวัดแขก

หน้าร้านอาม่าเบอร์เกอรี่ที่ขนมปังสังขยาอร่อยอะ
เคยกินไหมหนูไม่ไม่เคยทานหนูต้องกินลูกอาม่าเบอร์เกอรี่นี่คือแบบ
ต้องไปรอแล้วสังขยาเนี่ยอร่อยอร่อยเป็นขนมปังสังขยาแน่นเลย
อืมเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาที
รถจอดให้ข้ามแต่มีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาเลยชน
แต่คนขับเนี่ยหันมาขอโทษแล้วก็ขับออกไปเลยว่ะ
ไปโรงพยาบาลผลเอ็กซาเรย์กระดูกนิ้วแตกอืม
กระดูกนิ้วเท้าก็แตกต้องใส่เฝือกนะฮะใช้ไม้
คำเดินถ้ากระดูกไม่ไม่สมานกันก็คือต้อง ผ่าตัดอืม
นะครับได้ไปทำการแจ้งความไว้แล้วค่ะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดเท่านั้น
ไม่เห็นทะเบียน ใครพอมีกล้องหน้ารถทะเบียน
คือเห็นใครใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะฮะ
แล้วมีกล้องหน้ารถช่วยบอกเขาหน่อยเถอะ
นี่ไง คือคนมารับขนมกันเยอะน้อง
นี่ โอ้ ดูดิ โอ้โห

ไม่สามารถเห็นทะเบียนได้สักคันเลยเห็นไหมล่ะ

คืออาจจะมีการพูดคุยเบื้องต้นตอนแรกหรือยังไง
ถ้าคลิปนี้เห็นแล้วเจ้าตัวที่เป็นคนขี่ชน
ก็ต้องรับรู้แล้วแหละว่าเขากระดูกแตกแล้วเขาก็ต้องการแบบการเจรจาเนาะ

ใช่ต้องย้ำอีกครั้งว่าทางม้าลายเนี่ย
ต่อให้ไม่มีคนเดินไม่เห็นคนเลยต้องชะลอก่อน
อันนี้คือตามแบบพรบการจราจร
ถ้าทุกคนมีใบขับขี่ด้วยการสอบมาจะต้องรู้

ฮะไม่ใช่วันเกิดหนู

รับปริญญานางรับปริญญาหนุ่ม
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกคนที่ส่งมา
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
เมื่อกี้ก็คือล่าสุดเนี่ยเขาไปขอกล้องวงจรปิด
ที่คุยกับเขาเมื่อกี้นะคะตอนก่อนเข้ารายการ

อาจจะยังไม่เห็นเป็นว่าคลิปนี้ออกไปแล้ว
ถ้าเห็นแล้วรู้ตัวว่าคือตัวเราเองนั่นแหละ

ก็คือได้แค่เมื่อกี้ได้แค่คลิปที่ไปขอไปหาคลิปจนเจอ
ก็คือได้คลิปยืนยันหลักฐานแล้วแต่
ก็คือป้ายทะเบียนก็ยังไม่รู้อยู่ดี
ตอนนี้ก็คือติดต่อทางฝั่งนู้นไม่ได้เลย

ถ้าเป็นคนรู้จักอะฝากบอกด้วยแล้วกันนะคะ

เหมือนแบบใจบุญนะคะช่วยเหลือหมาแมวจรจัดที่ป่วยอนาถา
แต่ทีนี้ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวก็คือว่าเขาบอกมีเพจนึง
ชื่อหมามะเร็ง อ่าหมามะเร็งก่อตั้งขึ้นมา
เพื่อที่จะช่วยเหลือสัตว์อนาถาทั้งหมาทั้งแมวที่ป่วยเป็นมะเร็งนี่แหละ
แล้วเพจเหล่านี้เขาจะอยู่ได้ด้วยการเหมือนกับเออช่วยกันเปิดรับบริจาคเนาะ
เป็นเคสอาจจะเอาเคสหมาเคสแมวที่ป่วยเนี่ยมาลงว่าไปเจอมาของคนนั้นคนนี้แล้วมาช่วยเหลือกัน
ใครที่มีทุนทรัพย์เขาก็โอนเงินไปช่วยเป็นแต่ละเคสไป
แต่ทีนี้ที่มันเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่า
เพจนี้ชอบออกมาโพสต์ทำนองตัดเพาะตัดเพาะบ่อยๆว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว
เราตั้งใจก่อตั้งเพจมาเพื่อทำดีแต่มันไปไม่ไหวจริงมันไม่มีเงิน
มันรักษาไม่ไหวเงินมันเยอะมากมีหนี้ค้างชำระอะไรอย่างนี้
คนก็บอกว่าเอ๊ะ คนก็บริจาคให้เยอะนี่นะ แต่คุณไม่เคยออกมาเปิดเผยเลยว่าคุณได้ยอดเท่าไหร่
เคสนี้รักษาแล้วบินเป็นยังไงใช้กี่บาทความคืบหน้าเป็นอะไรยังไงจนถึงขั้นเนี้ยค่ะ
คนแคปมาถึงสเตตัสต่างที่เพจนี้ลงเนี่ย
ไม่ไหวจริงเพจแย่มากมากหนักมากจุดวิกฤตสุดแล้วไร้ยอดบริจาคเขาก็เลยเหมือนตั้งคำถามกันว่า
พูดจาเชิงตัดเพาะเพื่อ เรียกให้คนบริจาคเยอะๆหรือเปล่าแล้วคุณไม่เคยเปิดเผยยอด
ตกลงบริจาคไปเท่าไหร่ยังไงกันแน่วิกฤตจริงไม่วิกฤตจริง
เขาบอกล่าสุดเพจโพสต์ข้อความเขียนว่าเพจขอยุติเดินต่อไม่ไหวแล้วเพราะถึงขั้นวิกฤตแล้ว
มีหนี้ค้างชำระพร้อมเคสที่รักษาอยู่กว่าสองร้อยห้าสิบชีวิต
คนก็ตกใจพอเห็นอะไรอย่างเงี้คนก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยไม่ได้แล้วฉันต้องช่วยฉันต้องช่วย ต้องช่วย
แต่เขาบอกหลังจากที่โพสต์บอกว่าเพจขอยุติไม่กี่ชั่วโมง ขอรับบริจาคช่วยเหลือ ปรากฏว่า
ต่อมาอีกเออเขาก็เลยเหมือนกับว่าตกลงยังไงกันแน่มันย้อนแย้ง
คุณแบบวันชั่วโมงที่แล้วยุติแล้วชั่วโมงนี้เอาใหม่เริ่มใหม่เดินใหม่อย่างนี้เหรอ
คนก็เลยเรียกร้องว่าขอดูใบเสร็จหน่อยขอดูใบเสร็จขอดูยอดรับบริจาคหน่อยว่าในแต่ละเดือนคุณมีการทำบัญชียังไง
คุณได้เงินเท่าไหร่ซึ่งเพจก็ออกมาโพสต์ใบเสร็จค่ารักษานะคะแต่ว่าโพสต์น้อยไปหน่อย
โพสต์ออกมาแค่แบบบินสองบินจากที่แบบเปิดเพจมานานอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยยังกังขาอยู่
ว่าสรุปยังไงแล้วใบเสร็จบางอันตัวเลขซ้ำกันอีกแบบเอ๊ะนี่นี่อะ เห็นไหมตัวเลขไอดีใบเสร็จอะ
บอกว่ามันเป็นเลขเดียวกันเลยมันจะเป็นไปได้เหรอตกลงมันจริงไม่จริงยังไงกันแน่
คือเพจก็ต้องชี้แจงให้ละเอียดล่าสุดมีคนถามไปถึงคุณดิวอริสราเพราะว่าคุณดิวก็เป็นหนึ่งคนที่
ห้าแสนป่ะ ห้าหมื่นหรือห้าแสน ฉันรู้สึก ห้าหมื่น ห้าหมื่นป่ะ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
บริจาคให้เพจนี้ไปเหมือนกัน
คนก็เลยถามว่าคุณดิวแล้วยังไงอย่างนี้ยังไงเขาโกงหรือเปล่า
เนี่ยคือคือคุณดิวเขาก็แบบโพสต์สลิปให้เห็นเลยว่าโอนไปห้าหมื่น
คนก็เลยเข้ามาเตือนคุณดิวเยอะว่าแบบระวังนะเผื่อเป็นมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นโน่น
คุณดิวเขาตอบแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็เตือน
ส่วนตัวไม่รู้หรอกว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเขาโกงจริงหรือไม่โกงจริง
แต่คิดว่าคงจะไม่ตรวจสอบเพราะว่าไม่ได้อยากตรวจสอบ
เพราะความตั้งใจที่โอนเงินไปให้คือตั้งใจทำบุญด้วยแบบจิตใจใสสะอาด
ไม่ได้คิดหวังผลอะไรก็คิดว่าเราทำดีเราก็ได้ดี
ก็คือตามจุดประสงค์คือจุดประสงค์เรามีแค่ว่าโอนเพื่อช่วยเหลือ
เราก็จบแค่ตรงนั้นไม่ได้ไปไล่ตรวจสอบว่าเงินที่เขาได้ไป
เอาไปช่วยเหลือจริงไหมจริงอะไรยังไง
ดิวบอกว่าถ้ากันกรองไม่ดีดิวก็ไม่ซีเรียสเพราะถือว่าเอาจิตเป็นที่ตั้ง

แรกคือตั้งเหมือนจริงประเด็นนี้คนก็พูดถึงกันเยอะเวลา
ทำบุญนางมีสติแล้วนะ
เวลาไปทำบุญต่างคนก็จะพูดกันเยอะว่าสมมุติทำบุญไปแล้ววัดเอาไปใช้ไม่ซื้อบ้างหรืออะไรบ้าง
เพราะว่าจริงศาสนาพุทธเองเขาก็บอกใช่ไหมคะว่ามันอยู่ที่เจตนากับใจ
ถ้าเราทำแล้วเราสบายใจคือมันก็จบที่ตรงนั้น

ขอบคุณแล้วก็ฝากขอโทษด้วย

และอาจจะไม่ได้ตรวจสอบแต่คุณดิวทิ้งท้ายไว้ว่า

แบบนี้ ก็แล้วแต่มุมมองของคน

ก็เข้าใจว่าหลายคนอาจจะรู้สึกเสียความรู้สึกไง

ไปช่วยหมาช่วยแมวแต่ถ้าเขาเอาไปใช้

ไม่ดี ก็เจ็บใจอะไรอย่าง ต้องรอทางทางฝั่งนั้น
ออกมาชี้แจง ใช่ต้องให้เพจออกมาชี้แจง
ว่ายังไง ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

อะ อยากเล่าไหมเล่าให้ฟังเลยไหม
ไม่อยากทุกคนหาว่าดิ
ว่างพักเบรกอะแองจี้ก็เล่าเล่าเรื่องแตงโมให้

ถึงอยู่ดีแกบอกเออนางลืมพี่หนุ่มจะเล่าให้ฟังพี่หนุ่มจะเล่าให้ฟัง

เพราะทุกทีก็คือเจอพี่โมที่สตู
ลองลองเล่าเล่าเล่าสิเล่าเล่าทำอีกที
ล่าสุดเจอพี่โมคืออัดรายการศึกสิบสองราศี

แล้วบอกโอ้พี่โมอะไรเนี่ยแองจี้เชิญพี่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย

แล้ววันนั้นก็ยังจำชุดที่เขาใส่ได้เลยแล้ว
เมื่อวานอาจจะคิดว่าคุยกันเรื่องข่าวพี่โมอะไรอย่างนี้
ก็ตอนรุ่งสางก็ไปฝัน

เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่เองนะ
ตอนนี้แบบพี่อยู่สบายแล้ว

หลายคนเข้าใจที่ตอนนี้เป็นห่วงอะไรเนี่ย

หนูก็ทำไมไม่มีเรื่องบอกพี่หนุ่มไม่เหรออืม

อย่าคิดเรื่องพี่เยอะเลยอะไรอย่างนี้

แล้วพี่อยากรู้ไหมว่าตกลงมีคนฆ่าพี่จริงหรือเปล่า

ทุกอย่างพี่ได้จบแล้วแบบได้ปลดปล่อยไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้

เพราะเราเลยรู้นะว่าในฝันเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เราก็ยังบอกว่าแล้วพี่เป็นยังไงยังอยู่สบายแล้วก็

ที่แบบที่คนที่วันนั้นที่คนไปทำพิธีกันอะ แล้วเราก็เลยเออเรา

ก่อนไปมาแล้วก่อนก่อนจะไป

หนูก็โอ้ตาย

คือเวลาที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะ

เราก็ไม่เคยนึกถึงไม่เคยไปหาไม่เคยอะไรนะ

ตอนที่น้องมันไปทำหน้า

ก็มันก็คุยกันก็แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างเงี้ย

มาหาทุกวันเมื่อก่อนอะ อืมมดดำก็สนิทนะเนี่ยคนเรา

เฮ้ย แตงโมไม่อยู่เรื่องจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย

แล้วนิสัยแตงโมมันเป็นคนกวน

แตงโมเนี่ยเป็นเด็กคนจีน
เวลาอยู่กับพี่เนี่ยจะเล่นแบบถึงเด็กผู้ชายอะ

เริ่มพูดว่าไงป่ะก่อนมันตายอะ

อีนี่มึงจะตายหรือกูจะตายยังเล่นกันอยู่เลยอะ

แล้วมันก็ส่งมาแล้วแบบก่อนมันตายอะ
ก่อนมันตายวันหนึ่งมั้งเธอ โอ้ ไม่ไม่เคยนี่ก่อนมันตายวันหนึ่งเธอ ไม่น่าเชื่อจริงว่ะ อันนี้แชทไลน์เหรอ มันก็ส่งมาไงเธอ

แม่ไปแล้วรักแล้วก็ว่าตายอีกสองวันแล้วก็ตายอะ เฮ้ยจริงด้วยเนี่ยยี่สิบสอง เออแล้วมันก็ตายยี่สิบสี่ใช่ไหมล่ะอันนี้ยี่สิบสอง

นี่แหละคนเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

เออเธอเออ ขอบคุณ ค่ะมิ้นเราอย่าหยุม
ขอบคุณสำหรับคำดีกับคนรอบข้างไว้นะคะ
ทำดีกับคนรอบข้างของเราทุกคนเอาไว้อย่าหยุมหัวกัน
เนี่ยของของส่วนของพี่เนี่ยจะมาแบบนี้

จะมาแบบนี้จะมาเหมือนกับว่า

เออ เอาที่ไปไหนแล้ววะ

สะดวก พรุ่งนี้เจอกันห้าโมงสี่สิบห้านาที

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา